ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะเรื่องนี้มันก็แม่ หลายมุมหลายอารมณ์นะครับ ค่ะ
จักรยานยนต์คันหนึ่งของสองสามีภรรยาเนี่ยขี่ไปตามถนนนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยไปเสียหลักล้ม
ระหว่างทางที่ไปแล้วก็มีรถบรรทุกพ่วงมีรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยอยู่แถวรถของเขา
จังหวะที่เสียหลักล้มลงไปเนี่ย รถบรรทุกน้ำมัน ทับภรรยาที่นั่งซ้อนท้ายมาเนี่ย
จนเสียชีวิต ลูกชายสองคนพอรู้ข่าวว่าแม่เนี่ยถูกรถทับเสียชีวิตอยู่กลางถนน
มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าไปรุมแบบคือลุมกระทืบลุมเตะลุมต่อยคนขับ
รถบรรทุกน้ำมันนะฮะ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ
เลยดิรออะไรอะ ทับเขาไว้ ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็น พี่อย่าพี่อย่าพี่อย่า
ลูกชายของผู้ตายนะฮะสองคนด้วยกัน

กระทืบรุมเตะรุมทำร้ายคนขับรถบรรทุกน้ำมัน

คือขับรถเนี่ยทับแม่เขาเสียชีวิต
นี่ตำรวจก็พยายามเข้ามาห้ามทับกันนะครับ

นี่ฮะเข้ามาห้ามปรามเข้ามาแยกกัน
แต่ดูเหมือนว่าลูกชายของผู้ตายเองก็จะ
คือโกรธแค้นแบบไม่ฟังอะไรเลยนะฮะ
แต่คอกใส่เจ้าหน้าที่บอกอย่ามาแตะตัวนี่ฮะ

มาห้ามปรามแล้วก็มาแยกกัน
แต่ในมุมของคนขับรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยครับ

คือเอาล่ะผมเข้าใจว่าผมขับรถมาแล้วก็ไปทับ

แต่เขาไม่ได้เป็นคนไปชนไปแบบ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้น
เนี่ยมันเลยเป็นสองมุมลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่แน่นอนว่ามันก็เป็นความเศร้าสลดนั่นแหละ
ที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนจะมีเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย

ตรงนี้ฮะปากซอยสุขสวรรค์สี่สิบสาม
ที่พระประแดงสมุทรปราการนี่จักรยานยนต์คันนี้
และมีนางชะลิดลาจันทองอายุห้าสิบสามปีเสียชีวิตอยู่
ในสภาพถูกรถบรรทุกเนี่ยล้อรถบรรทุกทับไปที่ศีรษะ
เสียชีวิตคาที่ ลูกชายสองคนพอทราบข่าวของแม่
เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุร้องไห้กอดศพแม่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะไปทำร้ายคนขับรถบรรทุกที่ทับแม่จนเสียชีวิต
ส่วน คนที่บาดเจ็บอีกคนนึงคือคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
คือสามีของผู้ตายชื่อนายไพโรธจันทองอายุหกสิบสาม ได้รับบาดเจ็บ
นี่ฮะ ทางป่อเต็กตึงเขาก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างจากจุดตรงมีจักรยานยนต์กับ ศพของนางชลิตลาสักยี่สิบเมตรเนี่ย
มีรถบรรทุกน้ำมันจอดอยู่ รถบรรทุกน้ำมันคันนี้มีนายสมพรศรีเมืองอายุหกสิบสามเป็นคนขับ
นายสมพรก็คือคนที่ถูกลูกชายสองคนของผู้ตายเนี่ยรุมทำร้ายจนน่วม
ใบหน้านี่บวมปูดหมด ทางป่อเต็กตึง ก็ต้องช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
สพพระประแดงเนี่ยได้สอบสวนนะครับ นายไพโรธคนขี่จักรยานยนต์สามีของผู้ตาย
นายไพโรธบอกว่านี่ฮะตอนจะเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย เขาขี่จักรยานยนต์มากับภรรยา
ภรรยาซ้อนท้าย ก็ขี่ตีคู่มากับรถพ่วงตอนนั้นรถพ่วงเนี่ยอยู่เลนขวานะ
แล้วเขาเนี่ยถูกรถพ่วงเฉียวชนจนล้ม แล้วมีรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยอยู่ใกล้
ตอนที่ล้มไปเนี่ยเป็นความโชคร้ายมากเพราะว่าภรรยาที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ย
กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุกน้ำมัน ก็เลยถูกล้อของรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยทับศีรษะจนเสียชีวิต หวาดเสียวนะคะ ค่ะ
อ๋อแล้วล้มแล้วถูกทับตรงไหนอะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวปุ๊บก็ล้มเลยครับ เหรอ อ๋อแล้วล้มแล้วถูกรถอะไรทับ
สิบล้อเหรอ
ทีนี้มันก็ต้องดู หลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มานะฮะช่วงเวลาเกิดเหตุค่ำเมื่อวานนี้
เป็นจุดกลับรถนะฮะจะเห็นรถบรรทุกน้ำมันเนี่ย
กลับรถแล้วมีรถพ่วงเนี่ยขับตามหลังมานี่
อยู่เลนขวา เห็นจักรยานยนต์ขี่ไปไหมครับ
ตีคู่กับรถพ่วงไปผ่านกล้องวงจรปิดไปแล้ว นี่นะฮะ ค่ะ
แล้วมีรถพ่วงเนี่ย ขับทางตรงมาตามไป
รถบรรทุกน้ำมันแล้วรถพ่วงเนี่ยขับตามไปแล้วก็มีจักรยานยนต์ตีคู่กับรถพ่วงไป
อืม เห็นไหม เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง ทีนี้เป็นตอนที่ ค่ะ
รถพ่วงที่ตามรถบรรทุกน้ำมันไปเมื่อกี้เนี่ย
เร่งเครื่องตีคู่ไปกับรถบรรทุกน้ำมัน จังหวะนั้นน่ะจักรยานยนต์ของ
สองสามีภรรยาที่ขี่ตามรถพ่วงมาเนี่ย เขาก็ แทรกกลางเข้าไประหว่างรถสองคัน
คือรถพ่วงกับรถบรรทุกน้ำมัน แล้วไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อาจจะถูกเฉียวชนจากตรงไหนยังไงหรือว่าเสียหลัก
เอาเป็นว่าจักรยานยนต์เนี่ย เขาเสียหลักหรือว่าจะถูกเฉียวถูกชนล้มลง
จักรยานยนต์ล้มลงคนที่นั่งซ้อนท้ายก็คือภรรยาเนี่ย
กระเด็นเข้าไปใต้ล้อรถบรรทุกน้ำมันพอดี ก็เลยถูกล้อเนี่ยทับศีรษะจนเสียชีวิต
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด ในที่เกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
คนขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่แถวนั้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นสองสามีภรรยาขี่จักรยานยนต์ตามหลังรถบรรทุกกันมา
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ย
แทรกกลางระหว่างรถบรรทุกน้ำมันกับรถพ่วง คงจะเสียหลักล้ม
ก็เลยทำให้คนที่นั่งซ้อนท้ายฝ่ายภรรยากระเด็นไปเข้าใต้ล้อรถบรรทุกน้ำมัน
เข้าใต้รถบรรทุกน้ำมันก็เลยถูกล้อรถทับจนเสียชีวิต
ส่วนคนขับรถบรรทุกน้ำมันนะครับ นี่ฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ พอรถเนี่ยจังหวะ
คนกระเด็นมาใต้ท้องรถพอดีรถก็เลยทับเขาเสียชีวิต
แล้วถูกลูกชายเขาลุมซ้อมจนน่วมเลยอะ วันนี้คนขับรถบรรทุกน้ำมัน
ชื่อนายสมพร ไปที่สพพระประแดง นี่ฮะลุงสมพร
ไปสพพระประแดงเลยแกไปแจ้งความฮะ ค่ะ
แจ้งความให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับลูกชายของผู้ตายทั้งสองคนที่มารุมทำร้าย
คือลุงสมพรบอกว่า แกยอมรับแหละว่าแกเข้าใจอารมณ์แห่งความสูญเสีย นะ
แต่ผู้ที่สูญเสียก็มาทำกับแกเนี่ยเกินไป
ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะขับรถไปทับเขาจนเสียชีวิต
บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แล้วเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้ตั้งใจจะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วย ค่ะ
ใครใครต้องการให้มันเกิดใช่ไหม ครับ แต่อันนี้เขาเข้าใจอารมณ์ของเขา
แต่เขาก็ทำหนักเกินไปดูคลิปตัวเองแล้วเป็นไง
แล้วตอนนี้ป๋าเจ็บตรงไหนฮะพอยังชั่วยัง

แล้วก็ข้อข้อมือเนี่ยมันจับไม่ถนัดเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะครับวันนี้
ครอบครัวไปรับศพของนางชะลิดลาที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสารอดที่ซอยสุขสวัสดิ์นะครับ
ที่ราชบุรณะ ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เราได้คุยกับลูกชายของผู้ตายนะฮะ
เมื่อวานนี้มีการรุมทำร้าย คนขับรถบรรทุกน้ำมันนะครับรบกวนเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้พี่
ลุงสมพร คือวัน นี้ได้คุย กันเนี่ย ลูกชายเนี่ยอันนี้เป็น น้องชาย นะเขามีสองเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่มีคนโทรบอกเรื่องพ่อใช่ไหมครับ ก็คือเขา โทรมาบอก
แต่ตอนนี้เนี่ยสำนึกผิดแล้ว ถ้าเจอลุงขับรถบรรทุกน้ำมันเนี่ย

แล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนา

อารมณ์ อารมณ์ครับ
ก็คือผมในฐานะผม เป็นลูก
ถ้าคิดกลับกันคือคนในครอบครัว

ทำอะไรโดยแบบไม่ยั้งคิดอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ
ทางผมอะผมมั่นใจได้ผมไม่มี เราผมไม่คิดจะทำร้ายอะไรลุงอ่า คือผมที่อยากจะเจอคือผมอยากจะขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยอีกคนนึง เราไม่ อ่า
นี่ฮะทั้งพี่ทั้งน้องที่เขาบอกนะแต่วันนี้ลุงแกไปแจ้งความที่สพพระประแดงนะครับเรื่องทำร้ายร่างกายนะครับ
ครอบครัวจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ คุณชลิลาเนี่ยสามคืนด้วยกัน
ชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องของทางคดีความสพพระประแดงบอกว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
ที่เหลือก็คือสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งรถพ่วงแล้วก็รถบรรทุกน้ำมัน
อันนี้คือเรื่องของคดีอุบัติเหตุบนท้องถนนนะหรือว่าจะเฉียวชนก็แล้วแต่
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายที่มีคนมาแจ้งความเพิ่มเติม

อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่ตำรวจบอกว่าได้มาแล้วนะฮะ